คุณผู้ชมคะมีบทเพลงที่ถูกแต่งเนื้อร้องและทำนองขึ้นมาใหม่นะคะ
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ที่พระราชกรณียกิจและพระราชดำรัสของพระองค์ท่านเปรียบเสมือนเม็ดฝนที่โปรยปลายลงมานะคะ
หล่อเลี้ยงต้นกล้าให้เติบโตมาเป็นคนดี เราจะไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันค่ะ
ห่วง นอกจากพ่อแม่แล้ว เรายังมีในหลวง เพราะพระองค์ทรงเป็นพ่อของ
ชาวไทย พระองค์สอนพวกเรา ให้เป็นคนดี พระบารมีกว้างไกล
ทรงช่วยส่งเสริมความเจริญให้ของไทย คอยห่วงใย เอาใจพวก
ชา เราเหมือนดังฟ้า ที่โต อย่างคน เราทุกคนคือต้นกล้าที่โตขึ้นมา
เราสรรเสริญเทิดทูนเหนือฟ้า ทุกเวลาพระองค์ทรงอยู่ในหัวใจ
พวกเราทุกคน ขอน้อมเกล้า ขอแบ่งเบาพระองค์ เพื่อชาติไทย แม้เหน็ดเหนื่อยเพียงไหน
ไม่เข้าน้ำตาไหล พวกเราพร้อมใจจะเป็นคนดีตอบแทนพระองค์
ง
พวกเราสัญลักษณ์เพื่อสูญเนื้อฟ้า
พระองค์เหมือนดังฟ้า ที่คอย
คน เราทุกคนคือต้นกล้าที่โตขึ้นมา พวกเราสรรเสริญเทิดทูน
เหนือฟ้า ทุกเวลาพระองค์ทรงอยู่ในหัวใจ
พวกเราทุกคน ขอน้อมเกล้า ขอแบ่งเบาพระองค์
เพื่อชาติไทย แม้เหน็ดเหนื่อยเพียงไหนไม่เท่าน้ำพระทัย พวกเราพร้อมใจ
จะเป็นคนดีตอบแทนพระองค์ เหนื่อยเพียงไหน
ไม่เท่าน้ำพระทัย พวกเราพร้อมใจจะเป็นคนดีตอบแทนพระองค์
คุณผู้ชมคะน้องหนูเหล่านี้นะคะ
เป็นตัวแทนเยาวชนซึ่งมาจากหลากหลายพื้นที่ค่ะ
รวมตัวการร้องเพลงจะเป็นคนดีตอบแทนพระองค์
ซึ่งเป็นลูกหลานของสมาชิกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย
ที่ได้จัดโครงการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อผลิตและบันทึกเสียงเพลง

เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่พระองค์
และสั่งสอนให้เยาวชนข้าราชการและประสบกนิกรของพระองค์ จงเป็นคนดีของชาติบ้านเมือง
อีกทั้งเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนซึ่งเป็นต้นกล้าที่เตรียมจะเติบโต
้อมนำคำสอนของพระองค์ซึ่งเปรียบเสมือนกับเม็ดฝน
หล่อเลี้ยงให้เติบโตมาเป็นคนดี
โดยเพลงนี้นะคะยังไม่เคยมีการเผยแพร่ออกอากาศทางสื่อใดมาก่อนค่ะ
และจะมีการเผยแพร่ที่สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีเป็นครั้งแรก
โดยทางสมาคมเตรียมจัดทำเป็นมิวสิกวิดีโอเพลง
จะเป็นคนดีตอบแทนพระองค์เผยแพร่ในสื่อต่างๆต่อไป